สายตาลูกนี้ที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสเป็นที่เห็นนั่นคือใจ
เนิ่นนานมาแล้วที่ลูกจำความได้ เรื่องราวยิ่งใหญ่ คนไทยจดจำ
เมื่อครั้งเนิ่นนานมาหลายสิบปี พ่อหลวงเรานี้ รากรำลำบาก
ช่วยเหลือผู้คนประชาชนจนยากผ่อนความลำบาก
ปวงประชาสุขสบาย พอออกเยี่ยมเยือนถิ่นธุรกันดาร
สร้างสรรค์โครงการอันเป็นประโยชน์มากมาย เดินทางขึ้นเหนือลงแถบอีสานกลางใต้
ช่วยลูกช่วยไทยให้มีแต่ความร่มเย็น
จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน เพื่อลูกไทยพ่อไม่เคยย่อท้อ
ให้อยู่อย่างเพียงพอ คำสอนของพ่อนั้นมีความหมาย
หยดหยาดเหงื่อริน
ของพ่อ ที่ฉันลมและโทรมกาย
เพื่อลูกหลานไทย สุขทั้งกายใจทั่วทั้งแผ่นดิน
สายตาลูกนี้แม้นมองไม่เห็น
แต่สัมผัสเป็นที่เห็นคือความดี

อยเรียงส่งสำเนียงที่มี
ขอสะดูดีสำนึกในพระคุณ
จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน
เพื่อลูกไทยพ่อไม่เคยย่อท้อ
ให้อยู่อย่างเพียงพอ
คำสอนของพ่อนั้นมีความหมาย
หยดหยาดเหงื่อริน ของพ่อ ที่ฉันลมและโสมกาย
เพื่อลูกหลานไทย สุขทั้งกายใจทั่วทั้งแผ่นดิน
สายตาลูกนี้แม้มองไม่เห็น แต่สัมผัสเป็นที่เห็นคือความดี
จึงได้ร้อยเรียงส่งสำเนียงที่มี ขอสะดูดีสำนึกในพระคุณ
จึงได้ร้อยเรียงส่งสำเนียงที่มี ขอสะดูดีสำนึกในพระคุณ
สมัครสมานเกื้อกูลรู้รักสามัคคี

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลอดข่าว
ติดตามกันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะได้รวบรวมเรื่องราวของประสบกรณิกรชาวไทยจากทั่วประเทศ
ที่ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ
และเมื่อสักครู่นี้บทเพลงที่จบไปค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่าทำดีเพื่อพ่อค่ะ
สำหรับบทเพลงนี้นะครับก็ขับร้องโดยคุณหมิงร้อยเสียง
หรือว่าในชื่อจริงก็คือคุณสรรพสิทธิ์ถือพุษานะครับ
เคยมารายการของเราทีหนึ่งแล้วครับมาวันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาร่วมขับร้องเพลงนี้นะครับ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงในรัชกาลที่เก้าครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันหน่อยนะครับถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้
ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วคุณหมิงครับ สวัสดี ครับคุณหมิงครับ สวัสดีค่ะคุณห มิงสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
เป็นครั้งที่สองนะคะที่ได้มาในรายการตลอดข่าวนะคะและเพลงเมื่อสักครู่นี้คุณหมิงแต่งเองแล้วก็ร้องเองทั้งหมดเลยด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมิงครับช่วยพูดถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะครับว่าเรานั้นมีแรงบันดาลใจอย่างไร
ในการที่จะจินตนาการแล้วก็แต่งมาเพลงนี้ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
คือบทเพลงเพลงนี้นะครับที่แต่งขึ้นครับเป็นเพลงที่ผม ในฐานะที่เป็น ผู้พิการทางสายตานะครับก็ มี มีความคิดที่ว่า เรา พูดจากใจเลยครับก็คือ จากสิ่งที่พระองค์ทำนะฮะจากสิ่งที่พระองค์สร้างนะครับ มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ
มันคือสิ่งที่ตลอดระยะเวลาเวลา เจ็ดสิบ ปีของการ เสด็จ ขึ้นครองราชย์ของพระองค์ครับ พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยมากกับการ กับการทำทำทำงานกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับ
ในการที่ พระองค์ เสด็จ ไป ที่ต่างๆนะครับ ทั่วสารทิศของประเทศเหนืออีสานกลางใต้นะครับ ก็ถือว่า พระองค์ทรงงานหนักมาก

ผม ก็เลยมีความคิดที่จะเขียนที่จะแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ
หมิงคะพี่หมิงได้ศึกษาพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านผ่านทางไหนบ้างคะ
เอ่อ เท่าที่ศึกษาส่วนใหญ่จะจะเป็น สื่อครับจาก โทรทัศน์ จากวิทยุ ที่มี สารคดีที่เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญสำคัญของพระองค์ฮะ ค่ะ
คือพี่หมิงก็จะใช้การฟัง แล้วก็ได้ศึกษาไป ซึ่งจะแตกต่างจากทุกคน ภาพของพระองค์ท่านในความทรงจำของพี่หมิงเป็นยังไงบ้างคะ ครับ
เป็น ถ้าพูดแบบแบบธรรมดาก็คือ พระองค์ก็เป็นแบบ ลักษณะที่ ผมถ้าผมจินตนาการผมจินตนาการในในรูป พระหัตถ์ของพระองค์มากกว่า เพราะอะไรไหมเพราะว่า คือปกติเวลาเราทำงานเนี่ยฮะ มือเนี่ยครับอืม
มือที่เราสัมผัสปั๊บมันมันจะรู้ว่าเป็นเป็นมือที่มีลักษณะอาจจะ ด้านๆอาจจะ แข็งแข็ง แต่ทีนี้สำหรับมุมมองของผมก็คือ พ่อหลวงของเราน่าจะน่าจะมีลักษณะอย่างนั้นครับ ค่ะ ครับ อืม
เพราะว่าแทนที่จะได้อยู่สุขสบายเหมือนองค์พระมศัตว์ทั่วไปแต่พ่อหลวงของเราครับไม่ครับท่านทรงงานครับเพื่อประโยชน์สุขของราศดรและเล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งแผ่นดินมากกว่าครับก็คือเป็นลักษณะของมือของนักสู้เป็นมือของนักสู้ถ้าพูดถึงมือของนักสู้
ฉะนั้นเนี่ยคำสอนอะไรของในหลวงที่เรานั้นนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
สิ่งที่ผม ยึด โดยเสมอนะครับก็คือ

ของการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

ก็อาจจะสอดคล้องกับพระบรมราโชวาทของพระองค์
ที่ว่าด้วยความวิริยะอุตสาหะความพยายามครับผมความเพียรพยายาม
และสำหรับเพลงที่มีชื่อว่าทำดีเพื่อพ่อ
หมิงแต่งชื่อเพลงนี้จากความรู้สึกอะไร
แล้วความดีที่เราตั้งใจจะทำเพื่อพ่อคืออะไรคะ?
คือจริงๆต้องต้องต้องอธิบายนิดนึงครับ
เพลงนี้ที่ที่ที่จริงผมแต่งเมื่อประมาณ
ปลายเดือนธันวาปีที่แล้วครับ อื

ไปในในในในช่วงธันวาปีที่แล้วนี่ก็คือ
จริงๆก็คือแต่ง ในช่วงระหว่างของวันพ่อวันวันพ่อแห่งชาติ
ก็คือในช่วงของการวันเสด็จ พระราชสมภพ
แต่ทีนี้ก็ก็ยังไม่มีโอกาสได้ได้เผยแพร่ ครับ
ในส่วนของบทเพลงเพลงนี้
พอมาทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระองค์

ก็คือตามข่าวจาก คำแถลงการ

เราลองเอาเพลงมาแก้เนื้อกันดีกว่า

ก็คือบวกกับการแก้ไขแก้ไขเนื้อเนื้อที่แต่งไว้ไว้แล้วฮะ

วันที่ สิบห้า ผมก็เริ่มโพสต์คลิปวิดีโอครับ ครับ อืม

ก็เลยมาเป็นเพลงนี้ก็คือเพลงทำดีเพื่อพ่อ

ช่วงแต่ละเพลงเนี่ยก็มีแต่ละท่อนมากมายเลยทีเดียว

เพราะฉะนั้นช่วยขับร้องเพลงที่คุณหมิงนั้น
ท่อนคำร้องเพลงเพลงนี้นะครับท่อนที่คุณหมิงชื่นชอบให้เราฟังอีกสักครั้งได้ไหมครับ

เพราะว่ามีคำที่ผมใส่เข้าไปในนั้น
ก็คือคำว่าสายตาลูกนี้ที่มองไม่เห็น
แต่สัมผัสเป็นที่เห็นนั่นคือใจ
กับสายตารูปนี้แม้นมองไม่เห็นแต่สัมผัสเป็นที่เห็นคือความดี

แต่ว่าท่อนนี้อาจจะดูไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะ

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราทิ้งท้ายพี่หมิงกันไปกับขออีกหนึ่งท่อนที่พี่หมิงประทับใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่สุดนะคะ

ขอบคุณพี่มากเลยครับ จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน เพื่อลูกไทยพ่อไม่
เคยย่อท้อ ให้อยู่อย่างเพียงพอ คำสอนของพ่อ นั้นมีความหมาย
หยดหยาดเหงื่อริน ของพ่อ
ที่ฉลมและโสมกายเพื่อลูกหลานไทย
สุขทั้งกายใจทั่วทั้งแผ่นดิ
น